ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้ก่อนที่จะไปติดตามประเด็นร้อนทางด้านการเมือง
พาไปดูเรื่องร้อนที่เกิดขึ้นที่โรงพักเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีกันก่อนนะคะ
ที่บอกว่าร้อนก็เป็นเพราะว่านุ่มอายุสามสิบห้าปีค่ะ
ไปก่อเหตุวางเพลิงโรงพักเขาย้อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดวันที่สองมกราคมที่ผ่านมาค่ะ
ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมสารอนุมัติออกหมายจับคนก่อเหตุแล้ว
ส่วนนี้ค่ะหลังจากที่ตำรวจโรงพักเขาย้อย
เขาประสบเหตุเสร็จแล้วเขาก็เลยไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เลยกลายเป็นที่มาของภาพนี้
เห็นพฤติกรรมพฤติการของคนก่อเหตุอย่างชัดเจนเลยนะคะ
คุณผู้ชมเริ่มจากบรรทุกน้ำมันนะคะ
มากับรถกระบะที่เขานั่นแหละขับมาแล้วก็ราดไปบริเวณรอบโรงพักค่ะ
คือตอนที่ตำรวจที่เข้าเวรอยู่
พยายามที่จะเข้าระงับเหตุปรากฏว่าคนร้ายคนก่อเหตุนะคะ
ขับรถกระบะคันสีขาวที่เขาขับมาก่อเหตุ
หนีออกไปได้นะคะคุณผู้ชมซึ่งรถกระบะเนี่ย
เป็นรถกระบะอิซูซุแบบสี่ประตูสีขาวค่ะ
ตอนที่ตำรวจตามไปเนี่ยคือปรากฏว่ารถคันนี้
ขับผ่านประตูหน้าโรงพักไปแล้วนะคะ
แล้วหลังจากนั้นก็ใช้น้ำมันราดรอบโรงพัก
แล้วก็วนรถไปจอดที่หน้าโรงพัก
ก่อนที่จะขับรถเนี่ยลงมาแล้วก็เดินลงมาจากรถนะคะ
จุดไฟไฟก็ลุกลามไปอย่างรวดเร็ว
คือก็ลุกลามไปตามรอยน้ำมันที่คนร้ายราดเอาไว้นะคะ
แต่ปรากฏว่าไฟมันไปหยุดที่แอ่งน้ำ
คนขับก็เลยเดินค่ะไปหยิบถังน้ำมันขนาดยี่สิบลิตร
ราดซ้ำตรงลงพื้นดิน
ทำให้เกิดเปลวเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
แต่เมื่อตำรวจที่เข้าเวรวิ่งเข้าไปจับกลุ่มคนก่อเหตุ
แต่คนก่อเหตุสามารถที่จะหลบหนีไปได้อย่างรวดเร็ว
คือตัวเองหลบหนีไปได้ส่วนเปลวเพลิง
ก็ลุกไหม้ตามรอบโรงพักที่ตัวเองวางเพลิงเนี่ยนะคะ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเขาย้อยเนี่ยนะคะบอกว่า
จากการสืบสวนสอบสวนตอนนี้ทราบแล้ว
ว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยก็คือคนเมื่อกี้นั่นแหละภาพขึ้นหน้าจอนะคะ
ว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นใครภาพนี้คุณผู้ชมนี่คือคนก่อเหตุนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจโรงพักเขาย้อยก็เลยส่งเจ้าหน้าที่ไปติดตามจับกลุ่มที่บ้านพัก
แต่ปรากฏว่าตอนที่ไปเนี่ยไม่พบตัวผู้ชายคนนี้นะคะ
พบเพียงเจ้าของรถซึ่งก็เป็นญาติกันนั่นแหละค่ะ
เจ้าของรถอ้างบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจากถังน้ำมันรั่วไหล
แต่เจ้าหน้าที่เองบอกว่าไม่ปักใจเชื่อนะคือไม่ปักใจเชื่อคำให้การดังกล่าว
จึงตรวจสอบคลิปซ้ำ ไปพบว่าเนี่ยคือญาติที่เป็นเจ้าของรถกระบะบอกว่าน้ำมันมันรั่ว
ก็เลยเกิดเหตุเพลิงไหม้แบบนี้ ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะใช่นะ ใช่ เหรอ
ก็เลยไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ ซึ่งภาพเนี่ยชัดเจนเลยว่าจงใจที่จะวางเพลิง ค่ะ ค่ะ
และจากการตรวจสอบประวัติของคนก่อเหตุ
สาเหตุนี่แหละค่ะคุณผู้ชมน่าจะเกิดจากความโกรธแค้นตำรวจ
ปุ๊บก็เลยเนี่ยนะคะมาวางเพลิงเผาโรงพักแบบนี้เนี่ยไม่ใช่น้ำมันรั่วแล้วนะ
ไม่ใช่น้ำมันรั่วค่ะน้ำมันราดค่ะคนเอามาราดนะคะ
ทีนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนได้รวบรวมพยานหลักฐาน
ขออนุมัติศาลจังหวัดเพชรชบุรีออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ผู้ชายคนก่อเหตุก็คือนายกฤตนัยสังสว่างอายุสามสิบหกปีค่ะ
เป็นชาวบ้านพื้นเพคือคนตำบลสะพังอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรชบุรี
ในข้อหาคือ พยายามวางเพลิงเผาทรัพย์อันเป็นโรงเรือน
อันเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินก็เลยเนี่ยนะคะออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อย
ซึ่งหมายจับเนี่ยจริงแล้วมีผลตั้งแต่สองมกราคมที่ผ่านมานะคะ
นอกจากจะออกหมายจับแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปตรวจยึดรถกระบะสีขาว
คันที่ผู้ก่อเหตุใช้เป็นยานพานะมาก่อเหตุตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
เพื่อที่จะนำตัวนายคนนี้ก็คือนายกฤตนัยสังสว่างอายุสามสิบหกปี
มาลงโทษตามกฎหมายให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อย
แต่ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้นะคะ
หวังว่าตำรวจจะสามารถจับกลุ่มได้ในเร็ววันนี้ ค่ะ